ซึ่งมีคู่ใหญ่ที่ถ่ายทอดผ่านหน้าจอไทยรัฐ

แล้วก็หยุดสถิติชนะรวดของทีมเยือนเอาไว้ได้ครับ
แบงคอกเนี่ยจะแข่งมากกว่าทีมอื่นหนึ่งนัดเช่นเดียวกับทางศรีปทุมนะครับ
แพ้มาแล้วก็เสมอมาในสองเกมหลัง
แล้วเปิดฉากเพียงแค่สิบนาทีครับ
ทีมเยือนก็ออกนำก่อนครับจากจังหวะเตะมุม
แล้วบอลจบที่ธนาทิพย์แสงสังจิ้มบอลเข้าไป
แต่ว่าก่อนหมดครึ่งแรกนาทีที่ยี่สิบครับ
นิดเดียวครับจะหมดเวลาอยู่แล้วครับ
สุราชมาได้ประตูตีเสมอจนได้ครับณัฐวัฒน์ลักษณะโต
เขี่ยบอลเปลี่ยนจุดให้กับเอกพงศ์สุรสว่างครับเติมขึ้นมายิงเต็มแรง
จากนั้นครึ่งหลังนาที ยี่สิบแปด ครับ มุมนี่แทบไม่เหลือแต่ว่าเอกพงศ์ครับ
ยิงไปโดนหัสดีมักเชียวพยายามจะปัดแต่ว่าไม่พ้นครับบอลหลุดเข้าประตูไป
เจ้าบ้านพลิกนำสองหนึ่ง และนาทีสามสิบสี่บอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับ ดูดบอลลงเฉยเลยครับ
นพวุฒิเชื้อสุวรรณนะครับแล้วก็ จ่ายให้กับณัฐวัฒน์ลักษณะโตครับยิงให้สุราษฎร์หนีเป็นสามต่อ
แพ้เป็นครั้งแรกนะครับหยุดสถิติชนะรวดเอาไว้ที่แปดนัดนะครับส่วนสุราษฎร์เนี่ยก็ยังฟอร์มร้อนแรงครับ
ไม่แพ้ใครในบ้าน ผลในคู่อื่นที่เหลือที่เตะวันนี้ครับมภาคตอนออกเฉียงเหนือ
เอาชนะราชนาวีไป ห้า ต่อ หนึ่ง นะครับก็ถือว่าเป็นเกมเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
แล้วก็กรมทางหลวงครับเล่นในบ้านแพ้ให้กับบางกอกซิตี้ไปสี่ต่อห้า
ส่วนผลโตต้าไทยลีกครับวันนี้เตะกันห้าคู่นะครับ
โดนนำก่อน สามศูนย์ นะครับแล้วก็ไล่มาแต่ว่าสุดท้ายไม่ทัน

แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับนครราชศรีมานั้นเสมอกับสุพรรณบุรีไปสองต่อสอง
กิจกรรมในการทายผลแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับ
ต้องบอกกันให้ต่อเนื่องในช่วงนี้ครับ
เพราะว่าแฟนนั้นก็ถามกันมาหลายช่องทางเหลือเกิน
ปีนี้ก็เปิดให้ร่วมสนุกกันนะครับสองช่องทาง
ลุ้นรางวัลรวมสามสิบล้านบาท
ร่วมสนุกได้ถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมเวลาหกโมงเย็น
ลุ้นรางวัลสองล้านบาทก็หมดเขตนะครับ
วันที่สิบสี่กรกฎาคมในเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีส่วนรายละเอียด
ติดตามกันได้นะครับในสื่อทุกช่องทางของไทยรัฐครับ